ก็เกมแรกเนี่ยพวกน้องก็ติดชุดใหญ่ครั้งแรก

พวกพิธีวัฒน์เนี่ยโอเค

ประเดิมสนามเล่นเกือบจะเต็มเกมแต่เจ็บ

ถอยไปก็ทำให้เราเนี่ยเสมอ เสมอเวียดนามไปศูนย์ศูนย์นะครับ
เต้ก็บอกว่าดีใจมากนะครับได้เล่นเป็นตัวจริงกับทีมชาติด้วยในเกมเจอกับเวียดนาม
ส่วนการเจอกับอินโดก็เชื่อมั่นว่าทีมไทยเนี่ยจะบุกชนะได้เลยนะ ชนะถึงถิ่นเลยอะ
ก็มีความมั่นใจนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าเต้ถือว่าโด่งดังในโลกโซเชียลมาก
เพราะมันมีภาพไง แถวนี้ใครใหญ่ ก็คือน่องใหญ่ โอ้โหเป็นภาพของน่องเจ้าพิธีวัฒน์นี่แหละครับ
เป็นน่องปูดน่องบวมมากดูเห็นแล้วแปลกตาเหลือเกิน
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปครับ
มากครับ ก็ถนัดครับผมก็
ทำตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้ก็พยายามทำให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
ก็มั่นใจขึ้นเรื่อยครับก็อยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด
อยากเก็บสามแต้มให้ได้ครับเพื่อแฟนบอลชาวไทยครับ
แน่นอนมันเป็นเกมสำคัญที่หวังจะเก็บถึงสามคะแนน

นี่ภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อนะ
ขาเขาจริงนะ กล้ามเนื้อต้นขานะ
โอ้แข็งแรงมากกล้ามเป็นมัดอะอย่างที่ผมบอกแถวนี้ใครใหญ่
แฟนเนี่ยก็ลงภาพนี้แล้วบอกว่าไงนะคุณชนะ
ตั้งฉายาไอ้รถถังเมืองไทยเลยเหรอ เออ

เพราะตำแหน่งมิดฟิลของเขาเนี่ยก็คือมิดฟิลตัวรับใช่ไหมพิธีวัฒน
แล้วก็ในเกมเขาก็วิ่งเยอะนะ
ไล่ตัดเกมไล่แย่งบอลเนี่ยก็หลายจังหวะอยู่เหมือนกัน
ยิงไกลก็ดีนะครับก็สไตล์เหมือนเหมือนเนียวทิติพันธ์
แต่ว่าก็ วิธีการเข้าบอลก็มีความแตกต่างมีสไตล์ของน้องตัวเขาเองแหละนะครับ
ก็พิธีวัฒน์ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะครับ
ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับในช่วงสองปีหลังเนี่ย
ซึ่งฤดูการ สองพันสิบเก้า ก็มีสถิติในการลงสนามไทยลีกทุกเกม
ครบทั้ง ยี่สิบห้า นัดยิงไป สอง ประตู
ขณะที่รุ่นการสองพันสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าเต้ก็มีสถิติลงสาม
หลีกไปสามสิบสามครั้งจากทั้งหมดสามสิบสี่เกม
เรียกได้ว่าก็โอ้โหพลังแข้งขาเยอะขนาดนี้ก็ลงเกมติดกันสบาย
เดี๋ยวก็ไปถามล่าสุดมาเนี่ยน้องก็บอกแล้วนะครับว่า
ต่อต่อยครับพี่ ต่อต่อยรอเล่นรอเล่นปูจริงปูจริง
แต่ขาใหญ่มากส่วนเรื่องของบัตรเข้าชมนะครับ
อย่างที่คุณวรปัตรบอกตอนนี้โซเอาขายเกลี้ยงครับ

เขาบอกประมาณสองนาทีบางท่านก็บอกว่าประมาณสักสิบนาที
ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดจองบัตรในรอบแรกสำหรับแฟนๆที่มีบัตรช้างศึกเมมเบอร์ ก็ตั้งแต่ทันทีที่เปิดขายบัตรในช่วงเวลา สิบนาฬิกานะครับแฟนฟุตบอลเข้าไปจับ ใช่ครับ
เป็นจำนวนมากทำให้บัตรของการแข่งขันในครั้งนี้
หมดทุกที่นั่งภายในเวลาเพียงสองนาทีฮะ
ก็ทำให้บัตรที่เข้าชมการแข่งขันจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ที่นั่งเนี่ย
ที่จะจำหน่ายให้กับแฟนฟุตบอลได้จับจองนั้นหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกแบบนี้
ตอนนี้หักสปอนเซอร์ออกมาแล้วเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ที่นั่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ถูกแบ่งครึ่งมาอยู่ในโซนที่เป็นบัตรช้างศึกเมมเบอร์หมดไปแล้ว
เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสักประมาณสักแปดพันกว่าใบถ้าผมจำไม่ผิดนะครึ่งอะ
ของหมื่นเก้าพันสองร้อยเนี่ย เขาจะเปิดให้จองอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงนะครับก็คือจองในรอบปกติ ซึ่งตรงนี้แหละผมเชื่อว่ามันก็จะไม่แตกต่างจากรอบช้างศึกเมมเบอร์
รอบช้างศึกเมงเบอร์เนี่ยสองนาทีหมดแต่ไอ้รอบปกติเนี่ยผมว่าคนน่าจะมาเยอะกว่าเดิมอีกนะ
ขั้นตอนมันก็ไม่ต่างจากคนที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ไงคือคุณก็ต้องให้พนักงานเขาเนี่ยเปิดจองผ่านเว็บไซต์เหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีโทรศัพท์ที่มีความเร็วหรือมีคอมที่ที่ทำงาน
ลองลุ้นกันดูแต่ถ้าไม่ได้ไปดูจริงไม่เป็นไรติดตามกับทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะครับ
แล้วเกมในสัปดาห์หน้าอย่างที่ผมบอกนะครับ
ยังมีโปรแกรมลงสนามครับกับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มจีนนัดที่สองไทย
บุกไปเยือนอินโดนีเซียในวันอาคารที่สิบกันยายนนี้นะครับ
ที่สนามเกโลราบุงกาโดหรือว่าเสนายันในชื่อเดิม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ได้เชียร์กันนะครับ
จะเริ่มเข้าสัญญาณในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
แล้วเกมจะคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ